ในขณะที่เจ้าหน้าที่มีทั้งตำรวจตระเวนชายแดนมีทหารและเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยนะคะเข้าไปลาดตระเวนในป่าแห่งหนึ่งก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญจังหวัดสุรินทร์ไปเจอกลุ่มผู้ชายต้องสงสัยสี่คนอยู่ในป่าลักษณะเป็นนายพรานค่ะมาลักลอบล่าสัตว์ป่านะคะให้คุณผู้ชมดูเหตุ
การณ์นี้หน่อยค่ะ
เร็ว พี่ไม่จะรอด
มาทั้งหมดกี่คน เอามือนั้นไหม มือ กี่คนใช่ไหม อืม

นี่คือผู้ต้องหาที่ลักลอบยิงสัตว์ป่า เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงปืน
เนี่ยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนป้องกันการลักลอบตัดไม้และล่าสัตว์ป่านะคะ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่สองหนึ่งสี่ค่ะ
ส่วนที่กำลังกับทหารและเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าไปในพื้นที่นี้เป็นเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญสุรินทร์ค่ะ

ในขณะที่ลาดตระเวนถึงพื้นที่บ้านละกะเลงเวกในตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะค่ะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปปิดล้อมพื้นที่ไปเจอกลุ่มผู้ชายสี่คนแต่ช่วงนั้นมันกลางคืนค่ะมันมืด
เจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้สองคน ชื่อว่าในเพ็งคำลุนและนายสุวิทย์คำลุน ส่วนอีกสองคนหลบหนีไปในความมืดนะคะ
แต่ขณะนี้ทราบชื่อที่อยู่แล้วเร่งตามตัวกลับไปที่บ้านเลยนะคะ
สำหรับของกลางที่ตรวจยึดได้ครั้งนี้มีทั้งอาวุธปืนแก๊ปตะกรวดกระจงปืนแก๊ปยาวไทยประดิษฐ์
มีกระสุนอุปกรณ์เดินป่าไฟฉายเป้สะพาย หลังมีดอิโต้แหว
เบื้องต้นค่ะแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันเข้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันล่าสัตว์ป่าหรือสัตว์คุ้มครองในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต